ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมอไก่ครับ
สัญญากันไว้ติดกันเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
พูดกันไปแล้วว่าหกราศีไหนที่มีเกณฑ์จะเป็นเศรษฐีกระเป๋าตุงในช่วงครึ่งปีหลัง
หมอไก่ก่อนที่จะไปอีกสามราศีที่จะบอกกันในวันนี้หนึ่ง สอง สามใช่ไหม ย้ำเตือนกันอีกครั้งนะเผื่อใครไม่ได้ดูเมื่อวาน ใช่ค่ะ

อันดับหกนี่ก็คือชาวราศีเมทุนที่จะดวงดีขึ้น
แล้วก็จะมีชาวราศีมังกรแล้วอีกราศีหนึ่งก็คือชาวราศีกัน
ถูกต้องผ่านไปแล้วสามอันดับ
งั้นวันนี้มาต่อกันที่อันดับที่สาม
อันดับที่สามนะคะขอแสดงความยินดีให้กับชาวราศีกุม

ราศีกุมนี่คุ้นนะค่ะ
ราศีของน้องใบตอง ใช่แล้ว

แต่ว่าถามว่าช่วงที่ผ่านมาแย่ไหม
มันก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าย่ำแย่
ไม่ถึงขนาดว่าตกทุกข์ตกระกำลำบาก
แต่ว่าชาวราศีกุมในช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยมาก

เพราะว่าเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยคือมันต้องลงมือทำ

ต้องเหนื่อยต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้กับอุปสรรคต้องแก้ไขปัญหาก่อน
เหนื่อยมากค่ะอยู่กับคนข้างดิฉันตอนนั้นเหนื่อยมาก

คือชาวราศีกุมนะคะเขาจะไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์
ในช่วงแรกแรกนะคะอ่าแต่ว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย
ดวงชะตาเปลี่ยนไปนะคะดวงมีโอกาสมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่เขามีอิทธิพลในการทำงาน
เขาจะคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคุณ เรียกว่าดวงมาแล้ว
อยากทำอะไรให้รีบทำเลยนะคะ คุณใบตองด้วย มาแล้วค่ะ
ไม่ใช่ดวงอย่างนั้นคนละดวงกัน

ใช่ค่ะทั้งคุณใบตองแล้วก็ชาวราศีกุมทุกคนนะคะอยากทำอะไรต้องรีบทำเลย
แล้วก็ไม่ได้ดีเฉพาะแค่นั้น นะคะเรื่องเงินก็ดีด้วย
มีโอกาสรับทรัพย์รับโชคถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับพวกงานเกี่ยวกับออนไลน์ ค่ะ อืม
ธุรกิจออนไลน์เนี่ยจะดีมากเลยมีโอกาสรับทรัพย์รับโชคนะคะ
หรือว่าถ้าใครที่ทำงานอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีหน้าร้าน
อาจจะมีหน้าร้านแต่ว่าไม่ได้มีหน้าร้านออนไลน์ นะคะอ๋อ

ก็อาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของร้านออนไลน
เหมือนเพิ่มช่องทางไปถูกไหมคะ
ใช่ค่ะรวมถึงในเรื่องของโชคลาภ

ชาวราศีกุมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงดวง
หรือว่าลาบลอยแบบรัวเลย เฮ้ย พอเวลาดวงดีและดีจริงเลยนะ
โอ้โห ลอยกว่าลาบอีกค่ะตอนนี้
แต่ที่ผ่านมาในชีวิตเขาแทบไม่เคยจะเฉียดอะไรกับพวกนั้นเลยนะฮะ
อ่าเดี๋ยวจะเฉียดแล้ว โอกาสมาโอกาสมา
ราศีกุมไม่ใช่แค่ดิฉันนะราศีกุมภาพรวมก็จะดวงดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังแบบนี้เป็นอันดับที่สามเลย

ส่วนราศีที่มีเกณฑ์จะเป็นเศรษฐีครึ่งปีหลังอันดับสองก็คือ

ชาวราศีสิงศ์นะคะพื้นฐานดวงชะตาของเขา
เขาเป็นคนที่ไม่ชอบหยุดอยู่นิ่ง

เขาจะมีความคิดมีไอเดียอะไรใหม่อยู่ตลอดเวลา
ถึงแม้ว่าเขาจะทำงานอาจจะทำงานเดิมอยู่
เขาอาจจะคิดในเรื่องของการต่อยอดการงาน
หรือว่าในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยค่ะชาวราศีสิงศ์นะคะมีโอกาสที่จะได้วางแผนในการทำงานใหม่
หรือว่าถ้าวางแผนไว้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลงมือทำแหละ
และอีกสิ่งใหม่ที่คุณกำลังจะทำนะคะเขาเรียกว่ามันจะกลายเป็นผลประโยชน์เป็น
เป็นแหล่งรายได้ของคุณในอนาคต
แล้วเรื่องการเงินเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก
มีรายได้เข้ามาเรื่อยแล้วมีโอกาสที่จะได้แบบได้เงินก้อนด้วย

ใช่เป็นเงินก้อนใหญ่ไม่ใช่เงินแบบกระปิดกระปอยนะคะ

แล้วอย่างนี้ราศีสิงศ์เขาต้องมีวิธีการเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นยังไงคะ
ขอแนะนำให้ชาวราศีสิงศ์นะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง

การถวายหลอดไฟหรือว่าถวายปัจจัยค่าไฟให้วัดก็ได้เช่นกัน
ก็คือเรื่องของแสงสว่างก็จะทำให้ชีวิตเราสว่างสวัยมากยิ่งขึ้นนะคะ
และราศีที่มีเกณฑ์เป็นเศรษฐีกระเป๋าตุงมากที่สุดในครึ่งปีหลังก็คือ

ชาวราศีธนูนะคะโดดเด่นมากเลยเรื่องแรกคือเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
การงานของเขาเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
มีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ
หรือว่าถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว
ก็มีโอกาสที่จะได้รับลูกค้าเจ้าใหญ่
เพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูนะคะเขาเรียกว่ากระดุมพระทับดวงชะตา
กระดุมพระเนี่ยเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
ทับตัวเองก็แสดงว่ามีโชคเข้ามาสิ

ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยบ้างแต่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเหนื่อยแต่ว่ามันประสบผลสำเร็จ อ๋อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่หมอไก่ย้ำก็คือเรื่องของความเหนื่อยก็คือต้องทำงานก่อนถูกไหม อ๋อ ใช่ค่ะต้องเหนื่อยต้องลงมือทำก่อน จริงๆคือทุกๆราศีที่หมอไก่บอกมา
ก็จะเหมือนว่าดวงชะตาเนี่ยค่อยดีขึ้นจากช่วงที่ผ่านมา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมาหวังว่าจะโชคดีโดยที่นอนอยู่เฉย

เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องอดทนยิ่งเราทำงานมากขยันมาก
เราก็จะยิ่งมีเงินมากอย่างที่หมอไก่บอกไป
แล้วอย่างนี้ราศีธนูที่ว่าดวงดีเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย
จะต้องเสริมดวงอยู่ไหมคะ อ่านะคะ
ขอแนะนำนะคะว่าให้ทำบุญดีกว่านะ
ทำบุญเสริมดวงชะตาที่ดีอยู่แล้วเนี่ยให้ดีมากขึ้นไปอีกนะคะ
แนะนำให้ชาวราศีธนูไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกการศึกษา

ใช่ค่ะการศึกษาเนี่ยก็เช่นการบริจาคทุนการศึกษาก็ได้นะคะ
การบริจาคพวกอุปกรณ์การเรียนก็ได้เช่นกันนะคะ
เพราะอันนี้ส่งเนี่ยจะส่งผลทำให้การงานที่ดีอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหยิ่งก้าวไกลขึ้นไปอีก

หรือว่าชาวราศีอื่นที่แบบว่าอยากจะให้การงานดีบ้าง
ก็สามารถทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาได้ อ๋อ
คือจริงทุกราศีสามารถทำบุญตามที่หมอไก่บอกได้
แต่ว่าเว้นแต่ว่าเราจะอยากทำเรื่องอะไร

เกี่ยวกับเรื่องของพวกการงานโดยตรงงาน

แสงสว่างนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของพวกการงานสติปัญญา
คนเรียนหนังสือให้การงานดีการเรียนดี
ใช่แล้วถ้าทำบุญด้วยการบริจาคน้ำอย่างนี้เหรอคะ
บริจาคน้ำจะส่งผลในเรื่องของพวกการเงิน

อ่าแบบนี้คือจริงแล้วทุกราศีสามารถไปทำบุญแบบนี้ได้
อย่างที่หมอไก่บอกไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วยว่า
จะไปถวายผ่าไตรถวายสังขทานหรือว่าถวายลงศพ
แบบนี้ทุกราศีก็ทำได้เป็นการเสริมดวง
ทำแล้วเราสบายใจก็ทำไปยังไงวันนี้ครบถ้วนขอให้ทุกๆราศีโชคดีแล้วก็ขอบคุณหมอไก่นะคะ
ขอบคุณหมอไก่ครับ